เป็นเซเลบิตี้แห่งวัดใหม่โคกมรุมไปเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่นะ

อยู่ใต้เก้าอี้เนี่ย

โอ้โหใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็อุ้ม
ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้ไปอยู่บนแผงลอตเตอรี่แผงไหนนะคะ
ไปเข้าวัดใหม่โคกมรุมกันก่อนนะคะ
อยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองจ้ะ

เป็นแมวไทยเพศผู้สีขาวดำมีปอกคอด้วยเนาะ
บอกก่อนนะว่ามันมีที่มาที่ไปนะจ๊ะ
คือชาวบ้านที่ไปพบเจ้าโทนเนี่ย
เขาไปพบเจ้าโทนขณะที่อันเชิญแม่ตะเคียน
แม่ย่าสร้อยสุวรรณมาไว้ที่วัด
ซึ่งระหว่างทางเนี่ยตอนขนย้ายตะเคียนเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาได้ยินเสียงงิ้วงิ้วงิ้ว

ก็เลยบอกคนขับจอดจอดตามหาเสียงแมวก่อน

อยู่ในโพรงของต้นตะเคียน
ชาวบ้านก็เลยพามาที่วัดด้วยไหนก็อยู่ในโพรงแล้ว
กำลังขนย้ายเอาพามาที่วัด

จะได้เป็นคนดูแลต้นตะเคียนได้ด้วยนะคะ
และชาวบ้านเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าโทน
พร้อมกับมีฉายาว่าเจ้าโทน
แมวของแม่ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ
ก็ว่ากันไป ฉายาของมันซึ่งเจ้าโทนเนี่ยมันจะชอบ
มีนิสัยแบบไปนอนตามแผงขายลอตเตอรี่
ของร้านแถวนั้นคุณผู้ชม
รวมไปถึงไปนอนตามโพงของต้นตะเคียนด้วยค่ะ
คือแมวมันจะชอบนอนแบบนี้อยู่แล้วตามรูตามโพงตามซอก
แต่บนแผงลอตเตอรี่เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าทำไมถึงชอบนอน
คือสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายที่เขาเดินทางมาที่วัด
ก็เลยตัดสินใจว่าเจ้าโทนเนี่ยเรื่องชื่อมากเรื่องของเป็นแมวนำโชค
ก็เลยพาไปนี่เดินบนแผงลอตเตอรี่ซะหน่อย
เดินดูซิเหยียบดูซิเหยียบใบไหน
ซื้อใบนั้น เหยียบไม่พอ

ใช่ทั้งนั่งทั้งนอนทับมันเลยอะ
ก็เลยซื้อใบที่เจ้าโทนเหยียบแล้วก็กลับไปลุ้นโชคกัน

คืออย่างนี้คุณผู้ชมจริงไม่จริงไม่รู้
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
แต่คุณนิตยาภูลเกษมแม่ค้าขายส้มโอ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
เธอเคยได้โชคจากเจ้าโทนมาสามงวดติดต่อกันแล้ว
ซึ่งเธอจะตอบแทนเจ้าโทนด้วยการซื้อ
ไก่ทอดและปลาทู
นี่ด้วยรักและปลาทูเลย
เจ้าโทนก็เลยอิ่มน้ำสำราญพุงกลางไปแบบนี้
ส่วนใครที่อยากจะมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนก็มากันได้นะคะคุณผู้ชม
เพราะวัดใหม่โคกมรุมเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศ
ที่มีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากที่สุด
ถึงห้าสิบต้นที่อยู่ภายในวัด
แวะเวียนไปกันได้วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ย

เจอเจ้าโทนแล้วก็ไปรูปหัวมันได้

เขาบอกแบบนี้ เจอคนเยอะ

ไปนอนไปเหยียบไปนั่งอะไรเนี่ยนะ

จริงเจ้าโทนจะไปรู้ได้ยังไง
รู้หรอกแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น